เรามาถึงเรื่องของการอ่านหนังสือกันบ้าง
คือปัจจุบันนี้จะหยิบมือถือมาอ่านเป็นเรื่องง่ายนะ

ข้อมูลข่าวสารอยู่เต็มอยู่ในเครื่อง
แต่ว่าหนังสือก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งในการอ่านคุณ
แต่ตอนนี้คนเริ่มอ่านกันน้อยแล้วนะครับ

โอ้โหตอนนี้ไม่ไหวแล้วต้องปิดกิจการ
แต่ทีนี้ก่อนเขาปิดกิจการเขามีการลดล้างสต๊อกแบบนี้เลยคุณ

ดังนั้นใครที่อยากจะซื้อหนังสือในราคาถูกเนี่ย
คุณไปที่ร้านนี้ได้เลยแต่ต้องเดินทางหน่อยนะ

สำหรับหนอนหนังสือที่ยังรักการอ่านอยู่
แล้วก็เก็บสะสมหนังสือไว้เป็นเสน่ห์ในการอ่านนะนะคุณนะ

ตอนนี้เขาขึ้นป้ายเลยนะฮะลดล้างสต๊อกเพื่อเลิกกิจการ
วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้อีก สาม วันนะครับ
หลังเปิดขายให้หนอนหนังสือชาวขอนแก่นได้เลือกซื้อหาหนังสือกันมานานกว่า สามสิบ ปี
แต่ยอดขายตกลงเรื่อยจนตอนนี้อยู่ไม่ได้นะครับ
ก็เริ่มเปิดร้านมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ

กิจการดำเนินการมาด้วยดีตลอดนะครับ
หนังสือที่ขายดีมากเป็นหนังสือด้านช่างฝีมือ
จนมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ยอดขายหนังสือก็เริ่มลดลงเรื่อยๆนะครับ
จนถึงขั้นขาดสภาพคล่องทางการเงิน
ทางร้านก็ต้องแบกรับต้นทุนไว้มากครับ
ต้องค้างค่าหนังสือกับสำนักพิมพ์
แล้วก็เพื่อให้ร้านหนังสืออยู่ต่อไปได้
ก็ได้ประกาศแบ่งขายตึกออกไป
แต่คนที่มาซื้อตึกอยากได้ตึกทั้งหมด
ก็เป็นเหตุหนึ่งนะครับที่ตัดสินใจในการ
เลิกกิจกรรมร้านหนังสือไปด้วยครับ

อย่างที่รู้มันก็เป็นข่าวมาเรื่อย

กระแสมันมันมันแย่ลงเ
แล้วเขาก็พยายามปรับเอานู้นเอานี้มาขายใช่ไหม
แต่ของร้านพี่เนี่ยคือทำหนังสือมามาตลอด
พยายามให้หนังสือมันเยอะเป็นหลักอยู่แล้ว
แต่ก็มีเสริมส่วนอื่นเอาเอาสื่อความรู้ของเด็กหรืออะไรมาแทน
เพราะวารสารข้างหน้าเนี่ยตอนนี้แทบจะไม่มี
หนังสือพิมพ์เนี่ยคือนับได้เลยอะ
คือถ้าวันไหนไม่ส่งนี่ก็เตรียมเหลือไว้เลย

แล้วเดี๋ยวนี้เขาก็จะจำกัดด้วยว่า เขาไม่รับคืน
เราก็ต้องยิ่งรับน้อยลงอีก

อาจจะอ่านหนังสือน้อยลงนะเพราะมีสื่อต่าง

ติดตามข่าวสารติดตามความรู้กันนะครับ
เจ้าของร้านขอบคุณชาวขอนแก่น
ที่ให้การสนับสนุนร้านมาถึงสามสิบปี
และการปิดกิจการผมบอกคุณผู้ชมไปผิดตอนต้น
บอกว่าจะปิดถึงสิบห้ากันยาใช่ไหม

คุณสามารถที่จะไปเลือกซื้อหนังสือที่ร้านนี้ได้นะครับ
เขาบอกการปิดกิจการครั้งนี้ลดราคาหนังสือทุกประเภทเลย
เป็นการตอบแทนลูกค้าซึ่งมีลูกค้าทยอยเข้ามา

ลูกค้าส่วนใหญ่บอกว่าใจหายเหมือนกันคุณ
เรื่องการอ่านหนังสือจริงมันก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งแหละ
กับการได้สัมผัสหน้ากระดาษได้พลิกได้เปิดอ่านเนี่ยนะคะ

ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยซื้อหนังสือเล่มนี้ที่
หนังสือที่ร้านนี้นะครับพ่อเป็นคนขอนแก่นสมัยเรียนหนังสือก็ที่นั่นแหละครับ